เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
เมื่อน้องวัยสิบสี่ปีแล้วก็สิบสองปี
เธอไปซักผ้าที่ร้านซักผ้า

โอ้โหเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นแบบนี้ค่ะ

พี่ก๊อฟวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนมาก

คนแรกที่เดินออกมามอเตอร์ไซค์นั้นวัยสิบสองปี
ส่วนคนเสื้อฟ้านี้วัยสิบสี่ปี
ซักผ้าเสร็จที่ร้านซักผ้าริมทาง
ยกตระก้าผ้าออกมาไปสวมรองเท้า

คุณผู้ชมดูดีๆจังหวะนี้เนี่ยค่ะ

โอ้โหคือรถกระบะวิ่งมาด้วยความเร็วก่อน
จะมีการพุ่งชนน้องอย่างจัง
ชนมอเตอร์ไซค์และไม่ได้จบแค่นั้น

เสียหายทั้งร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินเลยค่ะ

ต้องมีการปฐมพยาบาลคนเจ็บนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านซักผ้าค่ะ
อยู่ใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดตราดค่ะคุณผู้ชม

ก็เจอเนี่ยค่ะทั้งตัวเด็กวัยสิบสองปี
เจอสภาพมอเตอร์ไซค์ที่ถูกพุ่งชน

และนี่คือรถกระบะคันที่เกิดเหตุ

คนเจ็บก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล

ทราบชื่อคนขับคือนางซิรินทิพย์วัยยี่สิบเจ็ดปี

แล้วสภาพก็พังยับแบบที่เห็นอย่างนี้แหละ

เนี่ยจอดอยู่ไหลทางอยู่ดีๆค่ะ

ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวตำรวจได้มีการสอบถาม

คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าหลังจากที่เขามองเห็นว่าเด็กสิบสี่ปี

ซักผ้าเสร็จแล้วกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับ

วิ่งมาด้วยความเร็วไม่มีนาทีเบรกเลยนะคะ

ถลายไปท้ายที่สุดทางญาติคนเจ็บ
ขอให้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ

ก็เลยส่งตัวคนขับไปตรวจหาปริมาณแอลกอฮอลในเลือด

ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ ครับ